ไข่นกกระทานี้ซื้อมาทีแรกก็ตั้งใจจะทำไข่ลูกเขย
เอ๊ะทำไมมันเหนียวแบบนี้มันแข็งแบบนี้
ไข่ปลอมหรือเปล่าไข่เป็นพลาสติกหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอกมาแบบนั้นดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วก็เอามาดู
เอามาจับเอามาบีบดูเลยนะ
คือเขาเอามาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูทั้งแบบที่ทอดแล้วกับแบบที่ยังไม่ทอดนะ

ถูกต้องแต่ทีนี้คุณพอทำเสร็จมันกินไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามันแข็งมันเหนียวกัดไม่เข้า
แล้วผิวของไข่นกกระทามันก็มีสีขาวใสคล้ายพลาสติก
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกเอ๊ะมันเป็นไข่ปลอมหรือเปล่า

ชาวบ้านนะคุณเล่าให้ฟังนิดนึง
คือชาวบ้านนะหยิบเคี้ยวลองหยิบเข้าปาก ค่ะ
ลูกที่หนึ่งโอ้โหเคี้ยวไม่เข้ากัดไม่ขาด
ลูกที่สองเหมือนกันลูกที่สามเหมือนกันสี่ห้าเหมือนกัน
ทีนี้ครับลองเอากันไกลมาตัดดูลองเอาไฟมาเผาดู

เขาบอกเวลาเผามันมีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะเห็นไหม

นี่คือชาวบ้านเขาเป็นแม่ครัวอยู่ที่อู่ ที พี Auto Service

แล้วพอผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามนางวราพร
ที่เป็นคนซื้อไข่นกกระทามามาทำอาหารเนี่ยนะ
คือตัวคุณวราพรก็บอกว่า
ไปซื้อไข่เนี่ยนะมาจากร้านขายของในตลาดโค้งตาหวาน
แล้วจะไม่ให้แม่ครัวทำไข่ลูกเขยซื้อมาสี่ห่อ

ว่ามีไข่นกกระทาขายที่นี่เยอะ

ทีนี้ในสี่ห่อที่ซื้อมาเนี่ยนะมันมีสองห่อ
ที่ลักษณะมันเป็นแบบเคลือบเหนียวเหมือนกับพลาสติกอะค่ะ

ก็เห็นว่าก็นึกว่ามันน่าจะอร่อยก็เลยซื้อมา
ว่าจะทำไข่ลูกเขยแต่มันไม่ใช่
แล้ว แกะออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นยังไง ก็แผน
แม่ครัวเขาแกะออกมาแต่เราซื้อมาเฉยยังไม่แกะไง
ต้องแม่ครัวเขาว่ามันเหมือนพลาสติกเพิ่งซื้อครั้งแรกด้วย

ไม่เคยก็เจอแต่เป็นที่เขาเป็นลูก สำเร็จ
ทีนี้แม่บ้านที่อยู่ที่อู่ที่เขาทำอาหารเนี่ยนะคะ
ก็ไปสอบถามแม่บ้านคือคุณมะลิก็เล่าให้ฟังว่าโอ๊ย
พอทำไข่ลูกเขยเสร็จนะตอนพักเที่ยง
คนงานในอู่มานั่งกินข้าวบ่นกันหมดเลยบ่นอุบเลย
เอาทำไมไข่ลูกเขยมันเหนียวแบบนี้เคี้ยวไม่เข้าจะกินยังไงเนี่ย
เคี้ยวไม่ได้เลยพี่ฟันจะหักอยู่แล้ว

ว่ามันเป็นไข่จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นไข่ปลอมเป็นไข่พลาสติก
ทีนี้เขากลัวค่ะทำไงอะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องไปถามคุณยายศรีทองโพดี
คุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีก็เป็นเจ้าของร้านขายไข่นกกระทาเนี่ยนะคะ

บอกว่าไข่นี้ฉันรับมาจากตลาดปากน้ำจ้ะ
ฉันจะเอามาขายต่อจ้ะรับมาหลายรอบแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรเลย

ยายรับไอ้ไข่นี่มาจากไหนครับ ปากน้ำ

วันบางทีก็สองถุงสามถุงโอ้เดี๋ยวยายจะไปว่ามันได้
เราเราเรารับมาขายประจำไหมร้านนี้ ประจำ
จำรับประจำเลย
ไม่มีไม่มีใครเอามาคืนนะ
ก็ปกติดีแต่ขายมาขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย โอ้โหสามสิบ

หลายปีอะ อ่าหลายปีแล้วหรือว่ามันแช่เย็นแล้วมันเป็น
แต่ยายกินมันก็ดึงนะ
ยายก็บอกฉันก็ขายมานานแล้วเหมือนกันนะไม่มีคนเอามาคืนเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลองสังเกตดูนะฮะไอ้ถุงใส่ไข่นกกระทาที่ยายขายเนี่ย

ก็ต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์ว่าเป็นไข่นกกระทาจริงหรือปลอม
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นภาพของการเผาไข่
เพราะว่าร้านค้าที่เขาเอาไปปรุงจะไปทำไข่ลูกเขย
เขาลองหยิบมาเผาให้ดูเลยเขาก็บ่นเนี่ยเผาเนี่ย
พลาสติกขึ้นเลยกลิ่นเหมือนพลาสติกเลย
แล้วก็ละลายละลายหยดไปแบบนี้นี่ลองเผากันดูสิ
คุณดูสิเปลือกไข่หมายถึงว่าเปลือกอ่อนนะนะ ที่ทอดแล้วเนี่ย
มันเหมือนพลาสติกใช่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เอากันไกลตัดดูโอ้โหมันแข็งเป๊กเลย ตัดแทบไม่เข้าเลยนะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางคนบริโภคเขาก็สงสัยอยู่
อยากให้มีการตรวจสอบนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเนี่ย
พอลองดูลองตัดลองเผาดูเนี่ยนะคะแต่ว่าข้อมูลเรื่องนี้จริง
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยเคยโพสต์เอาไว้แบบหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของไข่นกกระทาที่มันเป็นไข่ปลอม
อาจารย์บอกว่าไข่นกกระทาปลอมมันไม่มีจริงหรอก
มันอาจจะเกิดมาจากสาเหตุที่คนขายเขาอาจจะเอาไข่นกกระทาที่ต้มแล้วเนี่ย
แช่แข็งแล้วก็เอามาขายหรือเปล่า
ทีนี้การแช่แข็งอุณหภูมิมันจะเย็นจัด
ก็เลยทำให้โปรตีนในไข่มันเสื่อมสภาพ
ไข่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาเอามาทอดแล้ว
มันก็จะไม่ได้เป็นแบบสีเหลืองหรืออะไรนะคะ
ซึ่งอาจารย์บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้
แต่กรณีการทำไข่ปลอมไข่ปลอมนะนะต้นทุนมันสูงกว่า
มันไม่มีทางทำแบบนี้หรอกมันไม่คุ้มกัน
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เคยบอกเอาไว้นะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปสำรวจตรวจสอบหน่อยสิ
ในตู้เย็นในแผงไข่ของท่านเนี่ย
ท่านซื้อมาแล้วมันเป็นยังไงแปลกหรือเปล่า